แต่วันนี้ภาพที่เห็นเขาอีกอย่าง

เขาก็จะลายล้อมด้วยยูทูปเบอร์ข้างกายเขา

ถ้าตอนนี้พี่อุ๋ยเรียกยูทูบเบอร์พวกนั้นว่าแก๊งไม่ได้นะครับ

เขาบอกพี่ติไงว่า

ชอบเขียนว่าแก๊ง

ไม่รู้ดิพี่อุ๋ยอ่านหรือเปล่า

หมายถึงว่ากลุ่มกลุ่มยูทูบเบอร์เยอะที่ไปตามติดชีวิตลุงพลอะ

จบปริญญาตรีจะเรียกเขาแก๊งไม่ได้

ผมบอกก่อนว่าผมลงพื้นที่ครั้งแรกอะ
มาสักตัวยังไม่มีเลยอะ

แล้วตอนที่ไปแรกเนี่ยก็เห็นเมื่อสักครู่นี้เห็นไหม
ไปจัดลงจัดเลี้ยงที่บ้านลุงพล

หนึ่ง สอง สามก็เริ่มช่วยเขา

เงินส่งค่างวดรถ

แล้วก็บอกว่าถ้าเขาโดนออกหมายจับ

เพราะวันนั้นก็สงสารเห็นใจเขาอย่างนี้หรอ

คดีนี้พอเข้าไปปั๊บ

มันอะไรที่ช่วยได้เราช่วย

คนผิดนะแล้ว

สงสัยตัวผมแล้ว

ไอ้เรื่องคนที่ปากทูบกลับหัวเนี่ย

คือลุงพลผมและอีกคนหนึ่ง

เฮ้ยไม่ดีแล้วหมอลุงพลปักทูบกลับหัว

แล้วยังไม่รู้ว่าใครพาเด็ก

มันหาพยานหลักฐานต่างมันยากมากไม่มีใครเห็นเลยช่วงนั้นเนี่ย
มันเหมือนกับมันมีการพุ่ง
ป้ามาที่ลุงพลที่เป็นลุงเขยของน้องชมพู่ ครับ เนื่องจากว่าเขาก็มี

แย้งอะไรกันอยู่ในหมู่ของผู้ใหญ่ ใน ครอบครัวอะไรของเขาเนี่ยนะภรรยา ภรรยา

ปลาเข้าไปทีแรกตั้งใจจะไปดูว่ามันมีเรื่องสิ่ง

ก็เข้าไปช่วยเหลือครับอ่าช่วยนู่นนี่นั่นอะไรก็ว่าไปช่วงที่ตำรวจยังไม่ได้

นะเพียงแต่ว่าเป็นจำเลยในคดี มันมีอยู่ช่วงหนึ่งที่

คือคุณตาของครอบครัวตาน้องชมพู่ให้เนี่ยบรรดาลูกหลานลูก

อะไรเนี่ย มาสาบานด้วยกันเลย เพราะว่ามันเหมือนกับโอ้โหชาวบ้านใน

ละหมานความแตกแยกสองฝั่งสองฝ่ายมันเยอะแยะ

สาบานด้วยกันครับแต่ลุงพลกับป้าแต

สาบานเสร็จลุงพลปากทูบกลับหัวครับคนก็เอ้ย
ไม่ไปปักทูบกลับหัวหมอปลา

กลับหัวเอง ใช่ครับ

แต่ผมบอกก่อนนะว่า ตอนนั้น

แบบนั้น แล้วจะทำ
ไงหมอผมเอา ให้บอกว่าอะพอ

กับหัวเพื่อให้ไอ้คนที่มาทำ
องเนี่ย ย้อนกลับไว

แบบนั้นไป เพื่อ เอ่อถูกคิดว่าเฮ้ย เพราะ อืมอืมอืม

นั้นเริ่ม ไม่พอใจมัน

ต้องคิดอะไรแล้ว อ่า
ลุงพลก็ต้องว่าเฮ้ย แล้วปากทูบกับหู
มันคือการกลับคำสาบ
อ๋อ นี่ไงอาจารย์มันเป็นแบบนี้
เป้าหมายของการกลับทูบกับหัวนั่นคือปักทูบมึงคือกลับคำสาบานที่คุณสาบานกันทั้งหมดอะ

แสดงว่าหมอปลาเนี่ยรู้แล้วอะไรมันเกิดขึ้น

เขารู้อยู่ในใจแล้วว่าหมอปลาเนี่ยไม่ได้สั่งให้เขาปรับปักทูบกลับหัว
แสดงว่าหมอปลาต้องรู้แล้วว่าเขาปักทูบกลับหัวเพื่อวัตถุประสงค์อะไร

แล้วหลังมาก็แยกย้าย

หนึ่งสองสามสี่เพราะว่าทางทนายลุงพลเองเขาก็โต้แย้งมาเหมือนกันเรื่องของข้อหาทางคดี
ที่เขาเชื่อว่าเขาสู้ให้ลูกความเขาได้ เรามีพื้นที่ให้ทุกคนได้เปิดปากพูดในทุกเรื่องทุกประเด็น เปิดปากกับภาคภูมิทุกวันจันทร์ถึงศุกร์บ่ายสามโมงครึ่งเป็นต้นไป ครับ